สวัสดีครับวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานคร
คงได้สัมผัสกับลมเย็นที่พัดแรงมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้อากาศในตอนเช้านั้นเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด
ตอนกลางวันถึงแม้ว่าแดดจะแรงแต่ลมที่พัดมาก็เป็นลมเย็น
จึงทำให้วันนี้ตอนนี้ หลายพื้นที่อากาศนั้นเย็นเลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับในค่ำคืนนี้ฮาโลวีนนี้
ลมหนาวที่จะเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ

ชาวเหนือหลังจากที่รอมานาน

ถ้าหากมองไปก็จะพบว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง
ก็เป็นผลพวงมาจากอากาศเย็นที่พัดเข้ามาปกกลุ่มนะครับ
ก่อนหน้านี้อย่างที่ได้ประกาศมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีการเข้าปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ต่อเนื่องมาถึงบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
การแผลมาครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ไปจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับ
จึงทำให้ปกติในระยะนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะเยอะหน่อย
แต่ว่าความเย็นเนี่ยแหละครับก็ทำให้ฝนนั้นน้อยลงนะครับ
และจุดสุดท้ายนะครับที่ลมหนาวจะแผลไปถึงก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

สังเกตว่าสีฟ้าครับคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงจากเมื่อวานนี้นะครับ
ก็จะพบว่าเป็นบริเวณที่มาจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็ลากยาวจนมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
อุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ
หากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรกันบ้าง

อุณหภูมิครับก็จะเริ่มมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
จนถึงสุดสัปดาห์นี้ก่อนที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า

อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียตนะครับ
บนยอดดอยก็พบว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกเก้า องศาครับ
อีสานครับอีกหนึ่งจุดที่ต้องเจอกับอากาศหนาวเย็นเช่นเดียวกันนะครับ

อุณหภูมิทั่วไปพื้นราบก็จะลดลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียตนะครับ

อุณหภูมินั้นลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

อุณหภูมินั้นก็ลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ

เหลืออยู่แค่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่

ก็พบว่าฝนอยู่ที่ประมาณ๑๒๐๓๐ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
ก็เน้นบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคครับ

หลังจากนี้ก็จะลดไปอย่างต่อเนื่องนะครับ

ในช่วงวันที่สองวันที่สามเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยอุ่นขึ้น
นี่คือการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ